มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ที่ฝันครั้งแรกแบบนี้เลยเนี่ย
เหมือนในวัดแขกเป๊ะเลย คืออะไร

คนที่ทำงานในวัดแขก

เตี๋ยวเออแบบนั้นเลย

นี่เพิ่งเห็นเนี่ยเป็นคนแบบนี้มาจูงเรา

ถามเขาบอกเป็นพราหมณ์บอกอ๋อเหรอ

เป็นคนกลัวอะไรที่มีกลิ่นกำยาน
กลัวอะไรที่สวดแล้ว ยาวๆอืม อืม
แล้วยังไงพอพอฝันตอนนั้นว่า

พอตกบ่ายมีเจ๊คนหนึ่ง
เมื่อก่อนเคยเล่าว่ามีซื้อที่ไว้
แล้วก็มีคดีความจะโดนยึด

โอนมายังบอกโอนไม่ได้เลยจะโดนยึดเนี่ย
เพราะฉันไม่มีเงินกู้แบงค์แบงค์ก็ไม่ให้

ก็ไปดูสรุปก็ซื้อ

พนักงานกรมที่ดินถามว่าซื้อที่เนี่ยร้อนไหมครับ

เจ๊เล้งต้องรีบไหมครับบอกไม่รีบค่ะ

เย็นเจี๊ยบเลยค่ะไม่ร้อนค่ะที่มาซื้อเนี่ยเย็นค่ะ

ค่ะเขาคงว่าร้อนไหมจะขายไหมอะไรไหมอย่างนั้นไง

เสร็จแล้วเขาบอกเจ๊เออ

ตึกนึงฉันขายยี่สิบห้าล้านเองสี่ชั้น

เจ๊สิบหกล้านแล้วกันเดี๋ยวฉันซื้อหมดเลย

แต่ฉันก็ให้ตังค์ไปส่วนหนึ่ง

ทั้งหมดร้อยสิบเจ็ดมั้ง
และที่เหลือนี่ไปสร้างให้เสร็จ

ก็เป็นธุรกิจใหม่จริง

ทุนคืนแป๊บ แป๊บเดียวห้าปีทุนคืน คืนหมดแล้ว

ก็จากนั้นก็หมอนวดมานวดนวดนวด

เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าโอเคนะต้องยอมรับ

ข้อที่สองวิธีทำธุรกิจเนี่ย

งานเขาโชว์เพชรโชว์อะไรมีเงินซื้อไม่มี

แต่ว่าไม่เคยไปงานอย่างนั้นซื้อตอนไหนรู้ไหม

ป้าเล้งก็บอกธุรกิจที่เลี้ยงชีวิตตัวเองจนถึงน่าจะถึงขอโทษนะฮะวันสุดท้ายของชีวิตลมหายใจสุดท้าย
ก็เกิดขึ้นเพราะว่าเทวดามากระซิบ

ส่วนหนึ่งจากความขยันของเรา

เจ๊เล้งเป็นคนไม่ชอบไปงานเวอร์เวอร์

สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้ทุกคืน

ไม่ทราบก็สวดมนต์ให้เทพพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พระผู้เป็นเจ้าที่สิงสถิตในที่นี้สิงสถิตในโลกนี้
ปกป้องคุ้มครองและประทานพรให้ดิฉันตลอดเวลา
เล้ง ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาทั้งหมด
ที่มีคนมาคอยกระซิบตั้งแต่ยังจน

ป้าเล้งคิดว่าใช่พระสังกระจายไหม
ไม่ ไม่ทราบคือไม่ได้ชัดมาแต่ละครั้ง
ก็มารูปแบบไม่เหมือนกัน
บางครั้งก็มีเสียงกระซิบอย่างงวดหลังสุดที่
ป้าเล้งมีความทุกข์ที่สุดครั้งสุดท้าย

ใช่ค่ะ ท่านก็มาบอกว่า

อยู่กับตัวมานานเหลือเกิน
ทำไมเราจะเก็บไว้
ทำไมเราไม่ปล่อยให้มันหลุดไปจากตัวเรา

จิตเราโล่งในฝันพูดอย่างนี้

สมบัติที่เราทำมาตั้งแต่อายุ

ไปเวอร์กับใครไหมไม่

เงียบเงียบแล้วก็สมอง

คนเราเนี่ย ความอยากมันไม่เท่ากัน

อยากหาอยากทำ

ยายซิมแก่ๆยายป้าแก่ๆ

วันหนึ่งมดดำก็จะเจอแต่ป้าเล้งแต่งตัวสวยทุกวัน
แต่ลงมาขายของชีวิตประจำวัน

เป็นระบบไม่ต้องนับตังค์ เราก็ขึ้นไปข้างบนทำอะไร
ก็สวดมนต์บ้างเปิดโทรทัศน์ดู
พอดีเราเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และทันสมัย
พอนั้นเราก็จะเล่นโทรทัศน์มีรุ่นใหม่มีไอจีมีอะไร
เราก็จะเรียนรู้ไปหมด มันก็วันวันหนึ่งสมองไม่ได้ว่าง
แล้วสมองก็ไม่ได้ฟุ้งซ่านที่จะออกไปตรงไหน
ถามว่าทุกคนเขาใช้เงินแบบนี้ทำไมเราไม่ใช้
สมัยก่อนเราขายของแบรนด์เนม เราจับมากับมือเราตั้งกี่สิบปี
เราไม่รู้หรือของแบรนด์เนมเป็นยังไงอะไรแบบไหน
รุ่นเก่าสมัยก่อนแบรนด์ดังๆก็ซื้อกันเป็นล้านล้าน
สมัยก่อนเนี่ยไม่มีคนซื้อหรอกรุ่นนี้แต่ว่าเออรุ่นใหม่นะ
พูดแล้วตอนแรกคนไม่เชื่อมานี่ไงเดี๋ยวไปเปิดเซฟยังมีนาฬิกามีอะไรเขาเหลือเยอะแยะ
ใช่ไหมฮะปรากฏว่าเราได้เรียนรู้การใช้เงินจากคนอื่น
พอมาถึงตัวเราเนี่ย เราก็รู้ว่า มันเป็นภาพลวง ก็ไม่อยากใช้
แสดงว่าป้าเล้งเก็บความทุกข์ไว้ถ้าสมมุติวันนั้นเสียงกระซิบ
หรือถ้าเขาเป็นเทวดาองค์ไหนหรือเปล่าก็ไม่รู้ล่ะไม่มากระซิบ
ป้าเล็งก็ยังจะตัดใจให้เขาเจ็ดร้อยกว่าล้านไม่ได้
ไม่ให้ก็สู้คดี ก็ อ๋อจะต้องสู้ ก็จะสู้กันนี่คือให้ เลย
ไม่ได้แพ้นี่เราไม่ได้ผิด เราน่ะเก็บความทุกข์ไม่กล้า เออไม่ผิด
พนักงานในร้านรู้หมด ทุกคนก็มองเราแบบสงสาร
ทุกวันนี้เหงาไหม ไม่เลยค่ะพนักงานในร้านคนพูดว่าไง
มีอยู่คนนึงหงุดหงิดหงุดหงิดมากเลยคนว่า
จะหงุดหงิดทำไมมึงไม่รู้หรอว่าเจ๊เขาเนี่ย
ต้องอยู่กับเขายี่สิบสี่ชั่วโมงมึงอยู่เขาแค่สามชั่วโมง
บอกมึงทนไม่ได้มึงกลับไปคิดใหม่นะหัวหน้าพนักงานด่าเด็กอะเพราะ
สาเหตุไม่เพราะเจ๊เล้งเป็นคนทำงาน
แล้วก็เป็นคนไม่ให้ตัวเองเคยว่าง
เราก็มีงานทำทุกวันมีอะไรใหม่อย่างมดดำเนี่ย
เด็กๆเคยเห็นมันเด็กเกเรจังเลย
พอโตขึ้นมดดำเป็นเด็กน่ารักรู้จักหาเงิน
ไม่ได้หยุดทั้งที่ไม่ต้องหาสมบัติมี
แต่รู้จักหารู้จักทำแล้วก็อืม
คุยก็จะพูดอ่ามดดำดีนะอย่างงี้

ที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีกันทุกคน

แสดงว่าเย้ยเสียงนั้นเปลี่ยนชีวิตป้าเล้งเลย
อีกวันหนึ่งไม่สู้ไม่สู้คดีไม่เลย

นะคะไม่แพ้แล้วไม่ได้เป็นไร

ในฝันบอกต่ออีก ในฝันบอกต่ออีกว่าไง

ในฝันเขาบอกมาเลยว่าถ้าสมมุติชนะคดีนี้

หลุดทุกข์แล้วจะกลับไปอยู่ในวงเวียนนั่นทำไม
สู้แล้วก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม

เช้าลุกขึ้นมาตีสี่มานั่งเอาไงวะ
ถ้าต้องมาเจอแล้วทนอย่างนั้นอีก

ไม่มีอะไรเดิมๆอยู่บ้างล่ะ
ก็มานั่งนึกแล้วก็มาปรับดูซิว่า

เขาจะเอาความสะดวกสบายทั้งหมด
ก็เขาแยกมาเลยอันนี้เขาจะเอางี้นี่เอางี้บอก

เล้งพอรู้ยังว่าคนที่มากระซิบบอกเป็นใคร
เป็นเทพองค์ไหน จนถึงวันนี้ ก็ยังไม่รู้

ก็เราก็ไม่สามารถสื่อถึงท่านได้
นอกจากท่านจะมาเมื่อไหร่

สิ่งดีๆจากท่านทุกอย่าง
มีความทุกข์ตรงไหน ไปปักธูปกลางลานก็จะ
บางทีไปทำงาน ก่อสร้างมีความทุกข์ไปกักปักธูปกลางลานเลย

ก็สิ่งที่มีความทุกข์อึดอัดอยู่ก็หลุด
แต่จะไปเรียกเขามาอย่างนี้เขาไม่มาอยู่แล้ว

ใช่ค่ะท่านอยากมาท่านจะมา
แล้วก็ไม่เคยว่า อุ้ยไปไหว้ขอให้มา
บังเอิญเราก็ จิตเราไม่ค่อยว่างด้วย

ก็เรียกว่าคนจะรวยนะฮะ
จริงแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมานั่งอาศัยเรื่องราวของปฏิหารอย่างเดียว

ความขยันความอดทนนั่นถึงจะรวยได้

พระผู้เป็นเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แค่ชี้ทางสว่างให้เรา
จากนั้นเราต้องเดินต่อไป

ก็แค่มีทางสว่างให้บ้าง

คนเราต้องขยันต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและซื่อสัตย์ต่อคนอื่น

วันนี้เรื่องราวของป้าเล้งหรือเจ๊เล้งที่เรารู้จักกันเจ๊เล้งดอนเมือง

ขอบพระคุณมากครับเจ๊เล้งครับที่วันนี้แวะเวียนมาพูดคุยกับเรา
เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำเสนอไปนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

ท่านผู้ชมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการมูไนท์
เรื่องราวของคุณเด็ดแค่ไหน

มูเท่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ไหม
เราอยากให้คุณมาเป็นส่วนหนึ่งในมูไนท์นะครับ
สามารถส่งเรื่องราวของคุณมาที่แฟนเพจมูไนท์ของเราได้ครับ
กลับมาพบกับเราได้ใหม่ครับ
ทุ่มสิบนาทีทางช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวีทุกคืนวันอังคารใน มูไนท์

สวัสดีครับ